สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เช้าแบบนี้ค่ะจะเจอกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่เช่นเคยค่ะ
ใช่ค่ะคิดว่าจะพูดว่าเช้าแบบนี้ยังไม่ตื่นค่ะ ตื่นกันแล้วนะคะมารับ

ข่าวแรกค่ะเป็นเรื่องราวของความน่ารักของความรักของคู่นี้นะคะของบี้แล้วก็กุ๊บกิ๊บนั่นเอง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าได้แบบคุณสามีเป็นนุ่มจีนหนุ่มตีแบบนี้
ก็จะได้ดอกไม้ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะคะอย่างกับสาวกุ๊บกิ๊บนี่แหละ
อิจฉามากเมื่อวานนี้นะคะได้รับดอกไม้จากชายหนุ่มที่อยู่เมืองจีน
จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากนี่แหละคุณสามีนะคะบี้ทัศภาเขาส่งดอกไม้มาให้ค่ะ
กิ๊บเองก็ได้มีการโพสต์ช่อดอกไม้นะคะพร้อมการ์ดเขียนข้อความบอกรักแสนหวานขึ้นในอินสตราแกรมด้วยนะคะ
แล้วก็ระบุแคปชั่นว่าปลื้มใจมากนะคะจากวันที่แสนจะวุ่นวายทั้งวัน
กลับบ้านมาเจอช่อดอกไม้ส่งตรงมาจากจีนก็ยิ้มแก้มแตกละสิคะ
นี่ก็เป็นดอกทานตะวันนะคะหมายถึงความรักที่มั่นคงยั่งยืนนั่นเอง
เห็นความหวานแล้วก็ความใส่ใจในทุกรายละเอียดของหนุ่มบี้แล้ว
แม้ว่าตัวจะไกลแต่ก็ไม่บกพร่องในหน้าที่สามีอย่างแน่นอนนะคะน่ารักมากๆค่ะคู่นี้
เติมความหวานให้กันถึงอยู่ไกลระยะทางไม่ใช่ปัญหานะคะ
เฟสทงเฟสไทม์มาทุกวันนะคะวันก่อนเป่าเปาเริ่มเล่นตัวแล้ว
แม่จะอุ้มไม่ให้อุ้มนะคะแล้วเริ่มเรื่องแล้วนะเพลงนี้เอาไหมบอกว่า
เดี๋ยวนี้คำคิดของเป่าคือคำพูดว่าไม่เอา